คุณผู้ชมช่วงนี้มันแปลกนะคะสำหรับสัญญาณการเมืองในตอนนี้ค่ะ
จากบางพักที่เมื่อก่อนเนี่ยโอ้โหเห็นผ่านหน้าจอคือคอยกัดคอยแซะกันตลอดเวลา
แต่พอใกล้ครบอายุของรัฐบาลชุดนี้แล้วอุ๊ยหันมาชื่นชมกันแบบงงกันไปเป็นแถบๆเลยนะคะ
มันเป็นสัญญาณอะไรหรือเปล่าติดตามจากรายงานชิ้นนี้ค่ะ
การเมืองไทยกำลังเปลี่ยนบันทึกหน้าใหม่คอการเมืองต้องจับตาให้ดี
พอเริ่มมีสัญญาณแปลกๆออกมาจากหลายค่าย ล่าสุดท่าทีจากพรรคภูมิใจไทย
ที่เจ้าสำนักอย่างนายอนุทินชาญวีรกุลพูดให้ชวนคิดทั้งเรื่องการแบ่งรับแบ่งสู้
ในการไปทำงานใน อี พี ที่สองร่วมกับผลเอกประยุทธ์จันโอชา
นายกรัฐมนตรี หรือการประกาศจะคายตะขาบให้ทายาททางการเมืองคนต่อไป
หลังทำงานอีกสองปีที่เหลือ
ถ้าดูในประวัติศาสตร์ การเมืองประเทศไทยรู้สึกทายาทการเมืองจะตายก่อน
ครับผมไม่ประสงค์ครับถ้าผมจะเป็นอะไร
ผมต้องทำตัวเองให้มีความพร้อม ทำความเชื่อมั่นให้กับประชาชน

นอกจากนี้ยังไม่พาดพิงนโยบายค่าแรงหกร้อยบาทของพรรคเพื่อไทย
เหมือนพักการเมืองอื่นทั้งที่เป็นคู่แข่งคนสำคัญ
โดยเฉพาะในเขตภาคอีสาน นอกจากไม่แซะเรื่องค่าแรงแล้ว
ยังชื่นชมอีกด้วยว่าเป็นความตั้งใจที่ดี
ที่จะทำให้ผู้ใช้แรงงานมั่นคงขึ้น
ก็ต้องชื่นชมว่ามีความ ตั้งใจคนที่คิดมาคือมีความตั้งใจที่ทำให้
พี่น้องผู้ใช้แรงงานมีความมั่นคงขึ้น
แต่ว่าการ จะกำหนดเรื่องพวกนี้เห็นไหมมันจะต้องมีไตรภาคีเป็นลำดับแรกก่อน
แล้วเราก็เห็นแล้วว่ามันก็มีทั้ง กระแสที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย
สัญญาณเหล่านี้นักวิเคราะห์การเมืองต้องแกะให้ออก
ว่าแฝงความนัยยะอะไรไว้หรือไม่
ทางฝากฝั่งพรรคประชาธิปัตย์เลือดที่ไหลไม่หยุดดูเหมือนจะหาทางรักษาไม่ได้
ล่าสุดนายสมบูรณ์อุทัยเวียนกุลอดีตสสตรังได้ยื่นใบลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคไปอีกคนแล้ว
โดยให้เหตุผลว่าไม่มีที่ยืนในพักจึงต้องหาความชัดเจนให้ตัวเอง
ด้วยการไปร่วมงานกับพักรวมไทยสร้างชาติ
พลังประชารัฐในวันที่ไม่มีลุงตู่แต่ยังมีลุงมิ่งมิ่งขวัญแสงสุวรรณมาแทน
พร้อมกับการประกาศเป็นหนึ่งในแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
ทำเอาหลายคนเวอบางคนถึงกับอุทานว่าอีหยังวะ
แต่เชื่อเหอะว่างานนี้ถ้าไม่มีการตกลงเงื่อนไขกันมาก่อน
งานแถลงข่าวเปิดตัวคงไม่มีทางเกิดขึ้นแน่
คนระดับลุงมิ่งคงไม่มั่วตำแหน่งขึ้นมาเอง
ที่สำคัญให้คอยจับตาดูหลังการประกาศผลการเลือกตั้งในปีหน้า
ลุงมิ่งนี่แหละจะเป็นตัวเชื่อมให้พลังประชารัฐเป็นหนึ่งในพรรคร่วมรัฐบาล
ถ้าเกิดเหตุการณ์แลนด์สไลด์ขึ้นมาจริงๆ